เขาบอกว่าไม่เจ็บอย่างโอ๊ตใครจะเข้าใจ

โอ๊ตเป็นชายหนุ่มวัยยี่สิบเก้าปีเขามีภรรยานะจดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ทะเลาะกับภรรยาบ่อยมากเพราะว่าภรรยายังคงติดต่อกับสามีเก่าที่มีลูกด้วยกันอยู่
ทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยมากจนสุดท้ายโอ๊ตน้อยใจไปผูกคอตาย

แต่ไม่ตายมีคนช่วยได้พาส่งโรงพยาบาล
ตตะหงิดใจเพราะเมียไม่มาเฝ้าเลย

แล้วตามกลับไปดูที่บ้านที่ระยองเพราะคิดว่าเมียน่าจะอยู่กับสามีเก่า

เอาคัตเตอร์นี่แทงสามีเก่ายับเลยนะคะ

นี่คือโอ๊ตค่ะ
นั่งร้องไห้ระบายความอัดอั้นตันใจให้ตำรวจ

นะคะเพราะว่าโอ๊ตเนี่ย

คาตาว่าเมียเนี่ยกอดอยู่กับคนทางขวามือเนี่ย

ในสภาพที่ผู้ชายใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียว
บอกตอนนั้นเหมือนไฟมันดับหน้ามันมืดไปหมดเลย
ที่เห็นเลือดอาบน่ะฝีมือโอ๊ตเอง
โอ๊ตบุกเอาคัตเตอร์ไปกระนำแทงแทงแทงจนเลือดอาบค่ะ
สามีเก่าของภรรยาก็คือเซมนะคะ
สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือเซมนะคะ
นำส่งโรงพยาบาลระยองค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ

ตอนที่ระบายความอัดอั้นตันใจให้ผู้สื่อข่าวให้ตำรวจฟังอะ
โอ๊ตยังกำคัตเตอร์นี้ไว้แน่นเลยนะ

พิมคือเมียผมนะ พิมกับผมจดทะเบียนสมรสกันแล้วอะแต่พิมก็แอบคุยกับเซมจนทะเลาะกันมีปัญหากันบ่อยมาก
สุดท้ายผมทนไม่ไหวผมผูกคอตายผมเครียดผมน้อยใจแต่มีคนช่วยได้แล้วพาไปส่งโรงพยาบาลสอยดาวที่จันทบุรี
พิมมาเยี่ยมผมวันเดียวพี่อุ๋ยแล้วพิมไม่เฝ้าผมด้วยนี่ผมเพิ่งฆ่าตัวตายนะ
เยี่ยมผมวันเดียวแล้วไม่นอนเฝ้ากลับบ้านไปอะ
กลับบ้านที่ระยองผมอยู่โรงพยาบาลที่จันทร์ระยะทางเนี่ยสองร้อยกิโลเมตร
ผมตะหิดใจแล้วว่า พิมต้องหนีไปหาเซมแน่เลย
ก็เลยกระชากสายน้ำเกลือผมหนีออกจากโรงพยาบาลนะพี่อุ๋ย
ตามไปที่บ้านพักพิมผมเอาคัตเตอร์มาด้วย
แล้วผมก็เจอจริงพิมนอนกอดอยู่กับเซมบนเตียงอะ
เซมันใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวพี่อุ๋ยผมคิดไงอะ
ผมก็เลยปรีเข้าไปแล้วคัตเตอร์แทงเซมแบบไม่ยั้งเลย
จนกู้ภัยนำตัวพิมกับเซมขึ้นรถกู้ภัยจะส่งโรงพยาบาล
พอโอ๊ตเห็นเท่านั้นแหละเหมือนเลือดมันขึ้นหน้าอีกรอบนึงค่ะ
ตามขึ้นไปด่าบนรถกู้ภัยเลยอะ คุยเลยไม่ต้องกลัวหรอกกูเห็นในแชทด่ากูจังเลย เข้าข้างมันดีทั้งนี่ ทำไมไม่อยากก่อน
เราส่งเนเนติชาวลงพื้นที่ไปตรวจสอบหน่อยนะคะ
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมา
โมงสามสิบสี่นาทีค่ะเป็นนาทีที่โอ๊ตเนี่ย เดินไปบ้านพิมพ์นี่นี่เดินมาแล้ว

เท่าที่ดูก็คือเดินนิ่งยังไม่ได้ดูมีอาการผิดปกติอะไร
โมงสามสิบห้านาทีเริ่มได้ยินเสียงคนทะเลาะกันค่ะ
นี่ เห็นเซมวิ่งหนีผ่านกล้องแล้วโอ๊ตก็วิ่งไล่ตาม
สักพักจะเห็นโอ๊ตวิ่งย้อนกลับมาแล้วก็ได้ยินเสียงลูกวัยสามขวบตะโกนร้องขอชีวิตแม่ด้วย
นี่คือนาทีที่โอ๊ตวิ่งกลับมานะคะแล้วก็จะมีเสียงลูกชายวัยสามขวบตะโกนร้องลั่นขอชีวิตแม่อะ

และนี่สุดท้ายโอ๊ตเดินไปปากซอยนะคะ
แต่ปากยังตะโกนด่าเซมตลอดเวลา
หลังเกิดเหตุจะเห็นโอ๊ตเนี่ยเดินวนเวียนอยู่แถวจุดเกิดเหตุจนกระทั่งรถตำรวจและหน่วยกู้ภัยเข้ามาถึงจุดเกิดเหตุนะคะเนี่ย
ไม่ไปไหนเลยวนเวียนอยู่แถวนั้นนะคะ
เอาทีมข่าวเราไปคุยกับพิมนะคะต้องคุยกับคนกลาง
เพราะหาโอ๊ตไม่เจอใช่ไหมคนเยอะเหลือเกิน คนไหนก็ไม่รู้ คนเยอะค่ะ
เออแต่โอ๊ตน่าจะโดนจับไปแล้วมั้งคะ
โอ๊ตอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ย โอ๊ตอยู่ไหม คุยกับพิมก่อนแล้วกัน
พิมบอกว่าเธอกับเซมเนี่ยมีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือลูกชายวัยสามขวบที่อยู่กับเธอนะคะ แล้วก็เลิกรากันไปแล้วเธอก็ไปคบกับโอ๊ตแต่ก็ทะเลาะกับโอ๊ตบ่อยมาก เธอเอาหลักฐานข้อความ
ที่โอ๊ตเนี่ยชอบด่าทอมาให้ดูทำนองว่าเธอแอบไปมีอะไรกับเซมทั้งนั้นที่จดทะเบียนกับเขาแล้วบ้างอะไรบ้าง
พิมพ์บอกนี่ดูหน่อยดูหน่อยหลอกแม่แบบนั้นแบบนี้สรุปโสดเนอะอย่ามาเสียใจทีหลังล่ะ
ที่ทำไปทั้งหมดความผิดที่มาหลอกมาให้ความหวังเนี่ย ไม่มีอะไรให้เสียแล้ว บอกเลยไม่ตายก็คุกไม่จบแน่ ยิ่งทำแบบนี้ยิ่งเกลียด สรุปคำตอบคือพรุ่งนี้เจอกันที่บ้านนะ ตอบดิ แล้วก็เป็นคำหยาบแล้ว
นี่ค่ะ แชทหนักซ้ายนะคะ คือโอ๊ตพิมพ์ฝ่ายเดียวเลย อะ มาแล้วทางฝั่งขวา นี่เขาขอชี้แจงบอก แต่มันใส่บ็อกเซอร์ นอนกอดเนี่ยนะ บอกไม่ได้นอนกอดเถอะ โอ๊ตบอกเอ้า
พิมอายุยี่สิบโอ๊ตอายุยี่สิบเก้านะ

แล้วรอบแรกหนูก็ยังเฝ้าอยู่เพราะเหมือนแบบว่า
หนูก็ด้วยความด้วยสงสารแหละค่ะก็เลยไปนอนเฝ้าเขา
แล้วพอมาอีกวันหนึ่งหนูบอกกับแม่เขาว่า
ฝากไปดูเขาหน่อยหนูต้องลงมานี่เพราะว่าลูกหนูป่วยด้วย
เนี่ยค่ะแม่ของพ่อของลูกคนนี้ค่ะเขาบอกว่าลูกป่วยด้วย
เขาก็ไม่ยอมใช่แล้วทีนี้เขาเลยบอกว่า
ทำไมอยากกลับไปหาพ่อของลูกล่ะสิ
แล้วทีนี้หนูก็บอกว่าจะกลับไปหาหรือไม่กลับไปหา
มันไม่เกี่ยวกันหรอกแต่ถ้าอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแบบนี้

ได้คุยกับเซมด้วยพี่อุ๋ย เซมบอกผมขอแก้ข่าวหน่อยเถอะ

เรื่องที่โอ๊ตอ้างว่าผมนอนกอดกับพิมโกหก
ใส่บ็อกเซอร์ด้วยอะ เออผมยอมรับผมใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวจริง อ่า
แต่มันร้อนที่ผมใส่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแล้วไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ย
เพราะอากาศร้อนเหงื่อมันออกไม่ได้ไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันเลย
คนก็ตั้งคำถามถามนะว่าเอาแล้วกางเกงหายไปไหนอะ
หรือว่าออกจากบ้านมาคือใส่เสื้อยืดกับบ็อกเซอร์มาหรือเปล่า
คือร้อนนี่คือร้อนถึงขั้นต้องถอยทั้งเสื้อและกางเกงด้วยเหรอ?
อันนี้เซมไม่ได้ตอบแต่เซมบอกเซมแค่มาช่วย
คือจริงแล้วเอาที่เซมาเลยเนี่ยนะคือห่วงลูก
เขามีลูกด้วยกันใช่ไหมแล้วลูกอยู่กับพิม
ตอนลูกป่วยอยู่ไงแล้วพิมก็ไปเยี่ยมโอ๊ตที่โรงพยาบาลที่จันทบุรี
เขาก็เลยมาดูลูกเพราะว่ากลัวลูกจะไม่มีคนดูแล

วิ่งเข้ามาเลยไม่พูดไม่อะไรเลยนะ
แล้วจะยังไงอะทีนี้
แต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ยมันก็ใช้ความรุนแรงกันไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ความเหมาะสมเรื่องที่ว่าความสัมพันธ์ของเราสามคนอย่างนี้เส้นแบ่งอะใช่ไหม
มันจะยังไงให้มันคือมันก็ต้องอยู่แล้วต้องสบายใจกันนะ
คนหนึ่งก็พ่อของลูกคนหนึ่งก็สามีที่จดทะเบียนถูกไหม

ทีนี้มีภาพกล้องวงจรปิดอีกชุดหนึ่งอยากให้ดูค่ะ

ตอนสิบโมงสิบเก้านาที
เป็นภาพที่โรงพยาบาลเห็นพิมนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์
ออกมาจากโรงพยาบาลสอยดาวที่จันทบุรีหลังจากไปเยี่ยมโอ๊ต

เพราะลูกอยู่บ้านคนเดียวใช่ไหมสามขวบเอง อืม ครับ

ถอดสายน้ำเกลือหนีออกจากโรงพยาบาลในชุดผู้ป่วยเลยค่ะ

กระชากสายน้ำเกลือออกจากโรงพยาบาลเลย

ผมก็เห็นว่าอดีตภรรยาไปเยี่ยมสามีที่โรงพยาบาล

กลัวลูกจะไม่มีคนดูแลผมก็มาทำกับคงกับข้าวมาดูแลลูกอะ
ระหว่างที่เมียไม่อยู่เพราะว่าจันทบุรีกับระยองมันสองร้อยกิโลเมตรนะ

แล้วก็ช่วยจัดข้าวจัดของ

ถอดเสื้อถอดกางเกงเหลือบ็อกเซอร์ตัวเดียว

โอ๊ตบอกโอ๊ตเจอภาพบาดตาบาดใจ
เมียกับผัวเก่านอนกอดกันบนเตียง

แต่เขาช่วยจัดข้าวจัดของทำบ้านอะไรอยู่

ระหว่างที่เดินไปตามถนนก็กดโทรศัพท์ไปด้วย
คือโทรเรียกให้แม่ขี่มอเตอร์ไซค์มารับ
บอกว่าจะไปตามเมียกลับบ้านที่ระยอง
แม่ก็ขี่ไปส่งที่คิวรถโดยสารนะ
แต่ลูกมาในชุดผู้ป่วยเลยนะ

แล้วโอ๊ตก็นั่งรถไปแล้วก็เป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ไปตามบ้านพิมพ์แล้วก็แทงกันนั่นแหละค่ะ

แม่บอกว่าลูกชายแม่มีแฟนมาก็หลายคนแล้ว
ถูกสาวหักอกนอกใจไปมีคนอื่น

จนกระทั่งมาเจอพิมเนี่ยแม่ก็คิดว่าเออคงจะลงเอยกันด้วยดีจดทะเบียนสมรสกันแล้ว
ไม่คิดเลยว่ามันจะลงเอยแบบคนก่อนอีกเนี่ย
คือเขาอยู่กันมาก่อนหน้านี้นะแล้วก็กลับมาอยู่กับหนูเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่
แต่ทีนี้กลับไปกลับมาอย่างนี้หนูก็ไม่เข้าใจว่ามันอะไรกัน

เมียมาบอกหนูบอกว่าเออลูกเข้าโรงพยาบาลนะ
จะไปหาลูกเพราะว่าคืนลูกไข้ขึ้นสูง
เบื้องต้นโอ๊ตถูกคุมตัวที่สพเมืองระยองนะคะ
โดนข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นค่ะ
ตอนนี้ก็เตรียมนำตัวฝากขังศาลจังหวัดระยองในวันพรุ่งนี้แล้ว